อีกเรื่องเขาบอกว่าเป็นเหมือนรัฐธิ

รัฐธิเชื่อว่าตายและสามารถฟื้นขึ้นมาได้
ก็เลยเก็บศพไว้ในบ้านตั้งหลายต่อหลายวัน
โรยปูนขาวไว้รอบศพเพื่อไม่ให้หนอนขึ้น
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้
เหตุเกิดที่ทาวน์ฮาวส์ให้เช่าเขตเทศบาลนครนายก

ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อย

มันไม่น่าจะเป็นศพหนูศพสัตว์ศพอะไร

ถูกฆ่าหมกบ้านหรือเสียชีวิตคาบ้านหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ประสานเจ้าของทาวน์ฮาวส์ให้มาเปิดประตู
เพราะประตูถูกล็อกจากด้านใน
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปได้ถึงกับพังงะแล้วครับ
ซากศพนอนอยู่ในโถงกลางบ้าน
สภาพศพแห้งจนดำแล้วนะคุณ

นี่ศพถูกจัดวางบนที่นอนอย่างดี
มีหมอนรองหัวมีผ้าห่มคลุม
เหมือนให้เขานอนหลับธรรมดา
และรอบศพถูกโรยด้วยแป้ง

ศพถูกโรยด้วยแป้งรอบศพเนี่ย

ดวงตาทั้งสองข้างมันมีหนอนชัยแล้วล่ะ

พบไม้กางเขนติดอยู่ที่ผนัง
หลังบ้านไปพบผู้หญิงสามคน

ผู้หญิงสามคนนี้อยู่กับศพมาตลอด

พันธุ์ตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูล
ภูมิกับการสพเมืองนครนายก
ได้สอบถามนางเอผู้หญิงคนหนึ่ง

และเป็นผู้เช่าทาวน์ฮาวส์หลังนี้
จนทราบว่ามีผู้เสียชีวิต
ก็คือนายสรวุฒิเดชทวีอายุ หกสิบสอง ปี

เป็นชาวอำเภออุทัยจังหวัดพระนครสิทธิยา
ผู้ชายคนนี้เดินทางมารักษาอาการป่วยอยู่ที่นี่
และเสียชีวิตมาแล้วตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคม

ส่วนสาเหตุที่อาจารย์ผู้หญิงคนนี้
ซึ่งมีความเชื่อว่าคนตายสามารถฟื้นได้เนี่ย
อาจารย์ให้ปากคำกับตำรวจร้องห่มร้องไห้
แต่เธอบอกว่าสาเหตุที่ไม่แจ้งตำรวจว่ามีคนตายอยู่ในบ้าน
เพราะเชื่อว่าผู้ตายจะฟื้นขึ้นมาได้เอง
เมื่อมารักษากับตนอีกครั้ง
นี่เป็นความเชื่อของเขาฟังเสียงหน่อยครับ
ความเชื่อของพวกคุณว่าศพเนี่ยศพเลยผมไม่เรียกว่าอันนี้แล้ว
คือศพแล้วเพราะมีกลิ่นหนอนขึ้นขนาดนี้
คุณยังเชื่อว่าเขาจะลุกขึ้นมาเพื่อมารักษา
รับเนอะ ว่าตายในขณะอยู่ในการดูแลของพวกคุณ
ในขณะที่พวกคุณคาดว่า
จะฟื้น คุณก็
คือพยายามรักษาเขาด้วยวิธีอะไรครับ

นี่คือจริงบ้านหลังนี้และอาจารย์คนนี้นะฮะ
เธอบอกว่าเธอสามารถที่จะรักษาอาการเจ็บป่วยของคนได้
แล้วก็เธอก็เปิดบ้านพักหลังนี้เป็นสถานที่ในการรักษา
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในบ้านพักพบกระดาษติดอยู่ที่ผนัง
เขียนด้วยลายมือด้วยปากกาสีแดง บอกว่าถ้าเข้าพบอาจารย์ลงทะเบียนครั้งละ สองร้อย บาท
และยังพบคำสอนคล้ายบทสวดมนต์จากการสอบสวนก็ทราบนะครับว่าเนี่ย
นางเอกับเพื่อนมาเช่าบ้านหลังนี้แล้วก็ตั้งตนเป็นอาจารย์
ทำเป็นที่รักษาคนป่วยตามความเชื่อของรัฐธิที่เชื่อว่า
ใช้การสวดมนต์แทนการกินยาแทนการรักษาด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ
ก็จะทำให้ผู้ป่วยหายจากอาการป่วยได้
ส่วนผู้หญิงอีกคนที่พบอยู่ในบ้านก็เป็นผู้ป่วยนะที่เดินทางมารักษา
หลังทราบข่าวญาติของผู้ป่วยหญิงรายนี้รีบพาเดินทางกลับบ้านทันที
เพราะว่าเธอก็เจ็บป่วยไม่สามารถลุกเดินได้

พอญาติมารับตัวผู้ป่วยรายนี้ไปญาติตกใจเลยบอกโอ้โห
นี่เราเอาคนมารักษากับอาจารย์คนนี้ซึ่งอาจารย์คนนี้มีรัฐธิมีความเชื่อว่าคนตายจะฟื้นได้

ด้านของนางนัทธนันกิติโชคอาบรีนนท์ซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตที่เป็นศพอยู่กลางบ้านเนี่ยนะครับ
เปิดเผยว่านายสรวุฒิได้มารักษาอาการต่อมลูกหมากโตด้วยพลังวิเศษจากร่างทรงพระเจ้าที่บ้านหลังนี้เมื่อสามอาทิตย์ก่อน
เพราะเคยรักษากับร่างทรงพระเจ้ามาก่อนแล้วที่ย่านนทบุรี ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยไม่เห็นด้วยนะกับการที่แฟนเนี่ยมารักษาแบบนี้
แต่นายสรวุฒิก็ยังดื้อดันจะรักษาให้ได้ด้วยวิธีนี้ ด้วยวิธีร่างทรงพระเจ้า ร่างทรงพระเจ้าเนี่ยจะให้นายสรวุฒินอนกับพื้น แล้วก็จะแผ่พลังจิตใส่ไปในร่างกาย โดยร่างทรงนั้นไม่ได้เรียกเก็บค่ารักษาอยู่ที่แต่ละคนเนี่ยจะบริจาคเงินให้เท่าไหร่
กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับตัวเธอเองได้รับแจ้งว่าแฟนเนี่ยเสียชีวิตแล้วส่วนสาเหตุยังไม่ได้คุยกับร่างทรงพระเจ้าหรืออาจารย์อะไรคนนี้นะนะ แต่รู้จากตำรวจว่านายสรวุฒิลื่นล้มในห้องน้ำก่อนที่ร่างทรงเนี่ยจะนำผ้าห่มมาห่มนำที่นอนมาปูให้เหมือนนอนปกติเลยแล้วจะสวดมนต์ขอพรให้นายสรวุฒิฟื้นคืนชีพ
มาในอีกสองวันท้ายที่สุดไม่ได้ฟื้นนะคุณเป็นศพนะฮะ เขาบอกว่าเขาเป็นกายของพระบิดาลงมาจากสวรรค์ลงมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยใช้จิตวิญญาณของคนป่วยดึงมาแล้วมาลงกายอีกคนนึงอย่างนี้ก็ได้มีสองอย่างจากที่นอนนอนรักษากับที่ดึงจิตมาลงอีกจิตนึง
เขาบอกไม่ใช่ร่างทรงแต่เขาบอกว่าเขาเป็นกายพระบิดาอีกกี่วันพื้นอะเอามาเอามาดิ
เขาบอกสองวันครับผมอีกสองวันถ้าไม่เข้าไปจะฟื้นครับ
แล้วก็คือเขาบอกว่าเขาก็สวดมนต์ขอพรจากพระเจ้านั่นแหละ
ให้ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็แบบว่ามีการแบบว่าเอา
เอาผ้าห่มมาคลุมมันจะให้อย่างดีเอา
ก็หนูบอกแล้วไงมันไม่ใช่วิธีนี้
เขาบอกเป็นความเชื่อของศาสนา
เป็นความเชื่อของเขาแต่มันไม่มีในมันไม่มี
มันมีแค่ที่นี่ที่เดียวมันคิดเตียนเขาดีหมดทุกอย่าง
ก็อาจจะเป็นรัฐที่แปลกนะฮะ

มันต้องบอกก่อนว่าคือเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลาย
หลากหลายคนที่หยิบยกเอาบางอย่างไป
แล้วก็ไปทำตามความเชื่อความเข้าใจของตัวเองอีกหลายอย่าง
จริงมันก็เป็นทุกศาสนา ไปตีความใหม่ไปปรุงใหม่
มันมีทั้งศาสนาต่างที่แบ่งออกเป็นหลายนิกาย
ศาสนาต่างที่ถูกแตกออกไปกลายเป็นรัฐธิ

อันนี้ดิฉันยืนยันด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะ
อาจารย์ก็ถูกจับกลุ่มไป

แล้วก็เบื้องต้นได้ปล่อยตัวไป
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ย
คุณกิติศักดิ์ก็เดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปพบไปเจอว่าอาจารย์ยังอยู่หรือเปล่า

ปรากฏว่าบ้านล็อกและไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับ
โดยในวันนี้นะครับตำรวจสพเมืองนครนายกก็ได้เรียกร่างทรงมาสอบปากคำอีกครั้ง

ไม่รู้ว่าหลบลีหนีหายไปไหนหรือเปล่านะฮะ
ตำรวจก็ต้องเรียกตัวก่อน
ถ้าไม่มาก็อาจจะถูกหมายจับต่อไปอีกนะครับ